เราก็ต้องมาขยับมาเต้นมายืดเส้นยืดสายหน่อย
จะพาคุณผู้ชมและทั้งสองท่านนี้นะคะ
ไปดูเรื่องราวความน่ารักของการเต้น

สิลูกเต้นค่ะ เต้นค่ะ

ทำอะไรกันครับ เหมือนคุณชนะเมื่อสักครู่เลย
แวดล้อมไปด้วยสาวที่เต้นยับกันสุดฤทธิ์แต่ว่าน้องงงค่ะ
คือใครจะสนุกไม่รู้อะแต่ถ้าทางน้องคนนี้ไม่ค่อยสนุกด้วยเท่าไหร่เลย
อาจจะงงงอยู่นี่เป็นบรรยากาศที่เขาจัดงานเทศกาลปีใหม่มงค์ขึ้นนะคะ
ที่อำเภอชาติตรการจังหวัดพิศนุโลกหนุ่มสาวที่นี่เนี่ย
เขาตีรถจากต่างจังหวัดเลยนะไม่ว่าใครจะไปอยู่ที่หนแห่งใดเนี่ย
จะต้องกลับบ้านมาแบบด่วนๆเพื่อมาร่วมงานตามประเพณีชาวมงค์กันคุณค่ะ
งานเทศกาลปีใหม่มงค์เนี่ยนะคะจัดขึ้นเพื่อแสดงออกถึงเอกลักษณ์ที่โดดเด่น
สื่อถึงประวัติความเป็นมาของชนเผ่ามงค์อย่างแท้จริง
ซึ่งปีใหม่มงค์ของชาวไทยภูเขาเผ่ามงค์นะคะ
จะตรงกับขึ้นหนึ่งค่ำเดือนสองของทุกปี
ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในช่วงระหว่างธันวาคมถึงมกราคมนี่แหละ
ชาวไทยภูเขาเผ่ามงทุกเพศทุกวัยก็จะมีโอกาสได้มาพบปะสังสรรค์กัน
แล้วก็จะต้องแต่งกายด้วยชุดประจำเผ่าหลากหลายสีสันการละเล่นก็ต้องจัดเต็มด้วย

จะเป็นการเลือกคู่ในสมัยก่อน
พูดง่ายมันคือโอกาสที่ผู้ชายจะได้จีบผู้หญิง
ใช่ในสมัยก่อนไงเขาไม่ค่อยมีโอกาสได้มา
เขาไม่มีไลน์นะสมัยก่อนนะเขาไม่มีโทรศัพท์นะ
เวลาเขาจะคุยกันเขาทำไงรู้ไหม จุดไฟแล้วก็เอาควันขึ้นเป็นสัญลักษณ์ว่า ยังไง
ฉันรักเธอนะ ใครทำคุณคะ
โลกไหนคะนั่นน่ะ เป็นสัญลักษณ์ไง
เหรอ ถ้าแบบไฟขึ้นสูงแปลว่า โอ้รักมาก
ถ้าไฟต่ำ โอ้อันนี้ไฟใกล้มอดรักน้อย
ว่าไม่รักนี่ผู้หญิงต้องทำไงคะ ดับไฟสิครับ
เอาน้ำสาดอะค่ะ นั่นมันวิธีการของคุณชนะคุณผู้ชม
แต่ว่าที่นี่เขาก็มีกิจกรรมมากมายนะร้องเพลงเต้นรำแล้วก็แข่งขันกีฬาพื้นบ้าน
และที่สำคัญนี่เขาต้องมาช่วยกันชิมข้าวใหม่ที่ช่วยกันหุงสุกใหม่
แล้วก็มีการต้มไข่ไก่แจกผู้ร่วมงานคนละฟองด้วยนะ
สาวชาวมงน่ารักทีเดียว นี่เขาเชื่อกันว่าใครได้มาร่วมงาน ค่ะ
แล้วก็เอาไข่เอาข้าวกลับบ้านเนี่ยจะได้ความเป็นสิริมงคลไปด้วย
แล้วก็ถือว่าเป็นการสืบทอดประเพณีสืบทอดวัฒนธรรมที่ดีงามของชาวมงค์
หรือชาวบ้านน้ำจวงให้กับคนรุ่นหลังได้สืบต่อกันไป

เด็กนะ น่ารักนะ แหมเราเป็นว่าผม ข้างหน้าน่ะคุณใบตองเลยล่ะ ใช่อ๋อดิฉันอยู่หน้าสุดเลยค่ะคุณ นั่นแหละ เป็นความน่ารักของน้องๆชาวเขาเผ่ามงนะในงานเทศกาลปีใหม่ของชาวเขาเผ่ามงเอามาให้ดูกันค่ะ